ตอนแรกที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่บอกว่าเพื่อนหยิบมือถือมาเล่น

ทีนี้ตำรวจมาดูแล้วสภาพมือถือสภาพพื้นที่เกิดเหตุ
มันแปลกอะมันจะระเบิดยังไงถึงขั้นตายก็เลยขออายัดศพเพื่อไปชนะสูตรตามขั้นตอน
ปรากฏว่าพอเอ็กซาเรย์ที่ศีรษะดูมันมีวัตถุอะไรสักอย่างอยู่ทางฝั่งขมับด้านขวา
และมันมีรอยเหมือนรูกระสุนที่ขมับด้านซ้าย จนสุดท้ายถึงได้รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องมือถือระเบิด อ้าว ครับ
แต่เป็นการถูกยิงเข้าขมับลักษณะเหมือนจ่อยิงด้วยแต่คนก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนเหมือนกันนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาพลาดเขาทำปืนลั่นตำรวจสภศรีขอรภูมิได้รับแจ้งนะคะ
ตอนแรกอย่างที่บอกตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่า มือถือระเบิดใส่คนจนทำให้มีคนเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปีนะคะชื่อน้องนุช
อย่างที่บอกว่าพอชนะสูตรดูแล้วเอ๊ะรอยแผลที่ขมับซ้ายมันคือรอยลูกปืนจุดสามแปดมมนี่นะ
มันทะลุไปอยู่ในสมองฝั่งขวา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หลังบ้านหลังเกิดเหตุนะคะก็ร่องรอยทุกอย่างก็ยังมีอยู่
คุยกับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นยายของคนก่อเหตุคนก่อเหตุอายุสิบหกปีเอง
ก็บอกตีสองได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นตู้มนอกบ้าน
ออกมาดูก็ตกใจยายคิดว่าโทรศัพท์ระเบิดเพราะเห็นโทรศัพท์วางอยู่บนแคร่
ส่วนหลานชายยายเนี่ยก็จับร่างผู้หญิงขึ้นเห็นเลือดไหลออกจากหัวเยอะมาก
แล้วเพื่อนผู้ชายในกลุ่มก็พยายามปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือหลานยายกับแก๊งเพื่อนชอบมานั่งตั้งวงดื่มน้ำกระท่อมกันตรงนี้เป็นประจำ
คุณจ๋าแจ่มสีได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะคะก็บอกว่าจริงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
อยู่กันสองคนยายหลานนี่แหละ ทีนี้พ่อแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเสียชีวิตไปนานแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีโอกาสคุยกับน้องคนก่อเหตุนะ ตอนแรกเขาเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านพักแล้วยิงใส่นุชจนเสียชีวิตคาบ้านพัก
แต่พอหลักฐานมันชัดเจนว่ามันไม่ใช่การยิงใส่แต่มันคือการยิงแบบเจาะขมับ
ผู้ก่อเหตุก็จนมุมยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงแต่เป็นการยิงแบบปืนลั่น
คือชวนเพื่อนชวนรุ่นพี่ห้าคนมานั่งดื่มน้ำกระท่อมกันในบ้าน
แล้วก็เอาปืนปากกามาโชว์เล่นในกลุ่มทำนองอวดว่ามีปืน
นี่อายุสิบหกนะคะเอาปืนปากกามาอวดกัน

ก็เลยรีบพานุษย์ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพักส่งโรงพยาบาล

พอตรวจสอบดูเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้มีประวัติเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องยาเสพติดหรือว่าเคยติดคุกมาก่อนนะคะ
ไม่คิดว่าเขาจะมีปืน โอ้มันเป็นปืนอะไรคะสรุปแล้วทีนี้ โอ้ปืนปากกาด้วย เขาได้บอกไหมคะว่าเขาครอบครองมานานหรือยัง เขาว่าเป็นปืนปากกานะเขา ครับ เขาเพิ่งจะสั่งซื้อมานะเพราะถามถามทางย่าเขา
เพราะว่ามันจะสั่งซื้อทางออนไลน์บ้างแต่เขาไปคุยกับศาล

พาน้องนุษย์ที่จริงตอนนั้นน่าจะเสียชีวิตไปแล้วอะ

มอเตอร์ไซคันนี้เลยก็คือขี่ไปด้วยความเร็วเลยนะคะ
ทีนี้ตอนเที่ยงคืนห้านาทีวันที่สิบเอ็ดเมษายนค่ะ

คันแรกก็คือซ้อนสามกันไว้คิดว่าตรงกลางน่าจะเป็นน้องนุษย์
คือเหมือนกับมีคนประคองหลังอีกคนนึงก็ขี่
นะคะ คนที่ประคองหลังนั่นแหละก็คือคนก่อเหตุนะส่วนคนขี่คือเพื่อนผู้หญิงของน้องนุช
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันขี่ตามไปก็น่าจะเป็นเพื่อนและรุ่นพี่ที่มานั่งดื่มด้วยกันนะคะ
ทั้งหมดก็มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลกัน ผู้สื่อข่าวไปงานศพของน้องนุชนะคะ
จัดที่บ้านนี่แหละค่ะก็มีรูปถ่ายมีเสื้อทำงานกู้ภัยน้องเป็นกู้ภัยด้วยนะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซคู่ใจน้องอยู่ด้วยคุยกับคุณแม่น้องแม่บอกว่า
ฟังคำสารภาพของผู้ก่อเหตุที่อ้างว่าทำปืนลั่นใส่ลูกแล้วแม่บอกสองจิตสองใจ
แม่ไม่รู้จะเชื่อดีไหมอยากให้ตำรวจช่วยสอบสวนคดีอย่างละเอียด
และดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุตามกฎหมายค่ะ ก็โกรธอยู่ค่ะ อืม อืมเราจะเอาเรื่องยังไงบ้างเรื่อง ก็อยากขอความ
พ่อก็ตกใจนะ พ่อก็เลยพูดขึ้นมาเลยบอกว่า

ผมไปเอามอเตอร์ไซค์ที่สถานีตำรวจกับกับบัตรประชาชน

แต่ว่ารถรถเปี๊ยบในคันที่ผมไปนี่
เขาติดติดเครื่องเสียงแต่ว่าไม่ได้เปิดเครื่องเสียงไม่ได้อะไรเลย
พอใกล้จะถึงบ้านเครื่องเสียงดังเองเลย

จอดดูก็ถามลุงว่าลุงปิดตรงไหนเปิดตรงไหน
เขาก็ขนาดลุงก็เป็นช่างช่างวิทยุนะแก

ลูกบอกว่าลูกถ้าลูกอยากฟังเดี๋ยวพ่อจะเปิดให้ฟังแป๊บเดียวห้านาที

ผมยังตื่นแบบขนลุกเลยว่าอู้
ทีมข่าวเราก็ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สภ.ศรีขอรภูมินะคะ
ซึ่งตำรวจก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุให้การว่าทำปืนลั่นใส่น้องจนน้องเสียชีวิต
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
นำตัวผู้ก่อหาผู้ผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลเยาวชน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
และเดี๋ยวหลังสงกรานก็จะมีการเชิญครอบครัวของผู้ตายยายของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในวงน้ำกระท่อมมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ